พาคุณผู้ชมไปดูที่กิจกรรมอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ
พาลงไปที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ประชาชนกว่า สองพัน คนก็ไปร่วมงานบันทึกแผ่นดิน
ที่มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมตินสุรานนท์
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
ไปติดตามจากรายงานของคุณวัชรีดวงใสเลยค่ะ
ประชาชนชาวจังหวัดสงขลาทุกหมู่เหล่ากว่า สองพัน คน
ร่วมพิธีจุดเทียนพร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างพร้อมเพรียงกัน
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
บริเวณลานหอประวัติหน้ารูปเหมือนพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ที่มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติลสุรานนท์จังหวัดสงขลา
ในงานบันทึกแผ่นดิน บรรยากาศในพิธีเต็มไปด้วยความเศร้าโศก
นอกจากนี้ในงานยังมีการร้องเพลงพระราชนิพนธ์
จากนักเรียนโรงเรียนสมาคมศิษย์เก่ามหาวชิราวุธ และการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์
ปราการสิริพานิชชาวอำเภอเมืองสงขลาบอกว่า มีความปลาบปลื้มใจที่ได้มาร่วมพิธีจุดเทียน แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่
เก้า ครั้งที่สองที่สงขลาจัดงานได้ยิ่งใหญ่นะครับ ครั้งแรกก็คือครบ สามสิบ วันที่ย่านเมืองเก่า
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือที่สวนที่สวนแห่งนี้นะครับประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์
วันที่ สองถึงสาม ธันวาคมที่ผ่านมา ศิลปินจากมหาวิทยาลัยศิลปากร
และศิลปินจากชาวใต้ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่กว่า ห้าสิบ คน ร่วมกันวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ชุดใต้ร่มพระบารมีจำนวน สิบแปด ภาพ เพื่อนำมาจัดแสดงในงานนี้
นับเป็นการรวมตัวศิลปินครั้งใหญ่ที่สุดของภาคใต้
กลุ่มศิลปินศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศิลปากร
ที่ได้มาร่วมวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ครั้งนี้บอกว่า
รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงาน
โดยก่อนจะวาดพระบรมสาทิสลักษณ์

ซึ่งส่วนใหญ่เป็นภาพครั้งในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวปักใต้
และได้เลือกภาพครั้งพระองค์เสด็จพระราชดำเนิน
ไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวจังหวัดสตูล เมื่อปี สอง
เราลงมาเขียนที่ภาคใต้เนี่ย
เราก็จะเขียนเรื่องราวของพระองค์ท่านตอนมา
เสด็จมาทางใต้เป็นพระราชกรณียกิจ
ทีนี้เราก็จะมาเลือกกันดูว่าภาพไหนที่จะ
แสดงความรู้สึกให้เห็นว่าท่าน

ประสบนิกรทางภาคใต้
ได้ชัดเจนทีนี้รูปที่ที่เปิดแล้วเลือกเจอกันเนี่ยก็

ก็คิดว่ามีความหมายที่ดี

งานบันทึกแผ่นดินจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมนำเสนอพระราชกรณียกิจที่พระองค์เสด็จเยือนจังหวัดสงขลา
และจังหวัดต่างๆในภาคใต้
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน